มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอติดเชื้อโควิด
รักษาตัวหายแล้วกักตัวเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้พอจะกลับบ้านเธออ้างแบบนี้นะ
ว่าพ่อแม่ไล่ไม่ให้เธอมาอยู่ที่บ้าน
กลัวว่าญาติพี่น้องเนี่ยจะติดเชื้อเนี่ยค่ะ
แล้วทำให้เธอน่ะต้องไปนอนที่วัดบ้างนอนที่โรงพักบ้างนอนที่บขสบ้าง
เธอก็น้อยอกน้อยใจนะเธอบอกโอ้โหพ่อแม่ยังไล่เธอออกมาเลย
เธอก็ซับน้ำตาเพราะว่าคุยกับนักข่าวของเราเธอก็บอกโอ้มันน้อยใจจริง
แต่ว่าเรื่องนี้นะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมต้องฟังความทั้งสองด้านด้วย
ว่าท้ายที่สุดแล้วที่พ่อแม่บอกว่าไม่ต้อนรับเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรอื่นหรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นกับขอเรียกว่านางสาวส้มละกัน
อายุสี่สิบสามปีเธอเนี่ยเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังน้ำตาคลอร้องไห้เสียงสั่นนะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เธออยู่ที่ภูเก็ตทำงานเป็นแคชเชียร์อยู่
แล้วช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเธอก็กลับมาที่บ้านที่อุดรธานี
ก็นั่งรถทัวร์มาค่ะมาที่กรุงเทพแล้วก็นั่งรถต่อมามาถึงอุดร
พอมาถึงเนี่ยที่บ้านสันติศุกร์เนี่ยนะเธอก็ทำตามมาตรการเลย
กักตัวสิบสี่วันแล้วก็ตรวจหาเชื้อทีนี้พอตรวจเนี่ยเจอว่าเธอติดเชื้อโควิด
เธอก็เลยรักษาตัวจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมค่ะ
กรกฎาคมพอหายดีเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอก็ออกใบรับรองแพทย์ให้
ทีนี้พอเธอออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ยเธอก็ไปกักตัวต่อที่รีสอร์ทนะคะ ครับ
กักตัวต่ออีกสิบสี่วันหลังจากนั้นเธอก็คิดว่าเอออย่างน้อยเนี่ย
ครอบครัวก็คงจะสบายใจนะกลับบ้านไปก็จะได้ไปเจอหน้าพ่อแม่
พอไปถึงเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมพ่อกับแม่เนี่ยไล่เธอ
เธอบอกแบบนี้นะบอกว่าพ่อแม่บอกเลย
มึงไปไกลเนี่ยมึงติดโควิดรักษาหายแล้วแต่บ้านเนี่ยมีลูกหลานอีกหลายคน
บอกว่าโอ้โหพอได้ยินพ่อแม่พูดกับเธอแบบนี้
สะเทือนใจพูดอะไรไม่ออกทำยังไงคะ
ห่มร้องไห้เมื่อโดนพ่อแม่ไล่ไม่ให้อยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย
เธอก็เดินออกมานะทั้งที่เธอบอกว่าก่อนจะออกมาพยายามอธิบายแล้ว
บอกให้พ่อแม่เข้าใจแล้วว่าเนี่ยหนูรักษาหายแล้วนะแม่
หมอเขาออกใบรับรองแพทย์มาด้วยแต่เหมือนกับว่าการที่เธออธิบายเนี่ย
พ่อแม่ก็ยังไม่เข้าใจท้ายที่สุดเธอเลยต้องตัดสินใจค่ะ
ออกมานอนที่บขศบางคืนก็ไปนอนที่โรงพัก
แล้วเธอบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอตั้งสติแป๊บนึง
หลังจากนี้เธอจะกลับไปไปที่ภูเก็ตเพราะว่าที่ภูเก็ตเนี่ย
สามีเธออยู่ที่นั่นเนี่ยเธอเล่าให้กับนักข่าวฟัง
แล้วก็เล่าไปก็ร้องไห้ไปเนี่ยค่ะ
อดได้บ่วันนี้บ่พ่อแม่ค่อยเข้าบ้าน บัดนี้มามาจะแล้วแต่เพิ่นจะเฮ็ดหยังก็ตามเพิ่น เราได้ไล่บ่หรือว่าเราเราเราเราบ่วางไหนป้า มึงไปเถอะกูไปร้านค้ากูบ่มีคนมาซื้อของร้านกู เออเนี่ยค่ะที่เธออธิบายเล่าให้กับนักข่าวฟังแต่คือตอนที่เธอมาอาศัยนอนวัดอาศัยนอนบขส.
เนี่ยมีจิตอาสาไปช่วยเหลือจิตอาสาคนนี้เป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตค่ะ
คือนายวีรพลรักเสมอวงนะคะบอกกับนักข่าวบอกแบบนี้
บอกว่าทางแอดมินเพจเนี่ยนะได้รับแจ้งเรื่องนี้จากชาวบ้าน
พอไปถึงเนี่ยเจอเจอนางสาวส้มเนี่ยแหละค่ะ
กำลังนอนขอนอนอยู่ที่วัดแล้วชาวบ้านอะ
รู้ว่านางสาวส้มเนี่ยเคยติดโควิดมาทีนี้ตัวแอดมินเพจก็เลยอาสาเอาอย่างนี้ละกันมานอนที่บ้านสวนของเขาไหมแล้วก็รู้ด้วยว่าตัวนางสาวส้มเนี่ยทำบัตรประชาชนหาย
จนเธอเนี่ยได้บัตรประชาชนใหม่แล้วนอกจากนั้นค่ะ
ทางสามีที่อยู่ภูเก็ตเนี่ยนะโทรมาบอกแบบนี้
บอกว่าเดี๋ยวอีกสองวันจะส่งตังค่ารถมาให้
ให้ได้เดินทางกลับไปอยู่ที่ภูเก็ตไปอยู่ด้วยกันกับสามี
เมื่อกี้ได้ยินเหตุผลที่ทางผู้หญิงคนนี้พูดว่าทำไมพ่อแม่ถึงไล่ออกจากบ้านนะฮะ
เพราะเธอบอกว่าที่บ้านเป็นร้านค้านะครับพ่อแม่ก็กลัวว่าถ้ารู้ว่ามีคนติดโควิด
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านมาอยู่ที่ร้านเดี๋ยวไม่มีคนมาซื้อของ
นี่คือเหตุผลที่เธอพูดถึงนะฮะแต่ความจริงนั้นเป็นยังไงนะฮะ
มันก็ต้องตรวจสอบนะคะเพราะว่านักข่าวของเราเนี่ยก็ไปถามเมื่อเช้าน่ะ
ไปถามกับทางผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสำรานก็คือนางนบพรปาสะนำ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่นางสาวส้มบอกว่าโอ๊ยไม่ได้รับการดูแล
เพราะว่าติดโควิดแล้วที่บ้านไม่ต้อนรับเนี่ย จริงๆมันน่าจะมีสาเหตุอื่นนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านบอกแล้วผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลมา
บอกว่านางสาวส้มเนี่ยดื่มเหล้า แล้วก็น่าจะเป็นแอลกอฮอลลิซึมด้วยซ้ำ
ทีนี้ตอนที่นางสาวส้มมาถึงที่บ้านดุงเองเนี่ยนะ
ทางเราก็ทำตามมาตรการเลยตรวจหาเชื้อโควิด
พอเจอเชื้อก็ให้รักษากักตัวอำเภอดูแลตลอดเลย
ไม่มีอะไรเนี่ยก็จัดหาให้เสื้อพงเสื้อผ้าจัดหาให้หมด
แล้วกรณีที่สามีของนางสาวส้มที่อยู่ภูเก็ตเนี่ยนะ

เมื่อวานที่บอกว่าประสานกับจิตอาสาใช่ไหม
บอกให้นางสาวส้มให้ภรรยาอยู่ที่นี่อีกสักสองวัน
ที่บ้านสวนส่งเงินเป็นค่ารถมาให้ ใช่

ทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงเปิดเผยอีกแบบคุณ

คือสามีบอกแบบนี้สามีบอกว่าเงินน่ะ
โอนมาให้ภรรยาหมดแล้ว ครับ
มีเท่าไหร่โอนให้หมดแล้วแล้วตัวสามีเองก็ติดโควิดด้วย
ใช่ค่ะทีนี้จะทำยังไงต่อคะ
พอสามียืนยันมาแบบนี้แล้ว
สามีเองเนี่ยนะเขาก็ต้องรักษาตัวเหมือนกันด้วย
ข้อมูลมันเหมือนกับจะไม่ตรงกันใช่ไหม
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้เนี่ยทางกำนันตำบลบ้านดุงเอง
อาสาสมัครเขาก็ยืนยันด้วยนะว่าสิ่งที่นางสาวส้มพูดน่ะ
ไม่เป็นความจริงเพราะว่านางสาวส้มเนี่ยมีนิสัยชอบดื่มเหล้า
พอเมาแล้วก็จะเอะอะโวยวายประเด็นที่ครอบครัวบอกว่าพ่อแม่ขับไล่เนี่ย
มันน่าจะมาจากพฤติกรรมอย่างอื่นไม่ใช่สาเหตุที่ติดโควิดแล้วครอบครัวเนี่ย
รังเกียจหรือว่าไม่ต้อนรับ ข้อมูลมันพลวันกันสองเรื่องนะ
เรื่องของติดโควิดแล้วก็รักษาหายแล้ว

ใช่แต่ทีนี้ก็ต้องมีคนคอยเหมือนกับเป็นกาวเป็นคนคอยประสานแหละ
ให้ได้เข้าใจตรงกันว่าสุดท้ายแล้วสาเหตุที่ไม่ต้อนรับกลับบ้าน
เพราะอะไรกันแน่นะคะครับ